ยอดมนุษย์ป้า

หลังจากที่ป้าเนาของเราได้ฝึกทำผมกับป้าจิ๋มไปแล้ว
ตอนนี้จะมากระเทาะใจช่างผมระดับประเทศกันบ้างครับ
นะคะตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงท้ายสุดของรายการแล้ว
เราก็จะมากระท้อใจป้าจิ๋มนะ
อะจุดแรกถามป้าจิ๋มนิดหนึ่งก่อนว่า
ป้าจิ๋มเนี่ยเอาแรงบันดาลใจจากไหน
เวลาออกแบบทรงผมใหม่ๆให้กับใบหน้าของคนแต่ละคน
คำว่าแรงบันดาลใจอย่างนี้เหมือนจากที่เราเดินเข้ามาเราสัมผัสกันจ้ะ
พูดคุยกัน เราก็จะรู้ว่า character สัมผัสกัน

ความชอบไม่เหมือนกันการแต่งกายไม่เหมือนกันจ้ะ

สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกำหนดการออกแบบทรงผมด้วย
ไม่ใช่ว่าเรามีเทรนออกมาเป็นว่า
ผมบ๊อบ ผมดัดจิก ผมซอยสั้นมาแรง

แต่การออกแบบทรงผมที่ดีที่สุด
ต้องคิดจากความเป็นจริงของตัวบุคคลนั้นๆให้

แต่จริงมันทำงานเหมือนหมอศัลยกรรม

สมมติว่าตัดคุณจิ๊กบอกว่าขอสั้นแค่นี้
พี่จิ๋มตัดสั้นจึ๊ดแล้วบอกว่าอุ๊ยขอโทษค่ะสั้นไปแล้ว

ทำยังไงให้ทายใจแล้วตรงเป๊ะเลยอะ

และเคยเจอลูกค้าที่เยอะไหม
เยอะมากค่ะ ลูกค้าของอาจารย์บุษบา

จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าแล้วเจอกันอย่างนี้
ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่พอ้ เขาเดินเข้ามา โอ
เราจะถามว่าโอเคต้องการอะไรคะอันที่หนึ่งก่อนนะ

ป้าจิ๋มไม่ได้โฆษณาไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วรู้จักได้ไงก็จากปากต่อปาก

อันนี้คือสิ่งที่เขาเดินมาหาเรา

เราจะทำความต่าง

ให้ต่างแบบทำให้คนเนี่ยเอาไปใช้งาน

สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคิดให้ออก

แซลมอนคือฉันไม่แคร์ฉันจะทำตรงเนี้ย

ฉันก็จะทำ ออกมาเธอว่าฉันไม่ได้ ใช่ค่ะไม่ใช่

โอ้ โห เออค่ะ ค่ะ ใช่ไหม บางที สมมติว่าอยากจะดัดผมผมดัดไม่ได้บอกไม่ดัด อ่าอย่างเงี้ยค่ะ

แหมใครจะมาตัดที่นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ใช่
ไม่ใช่ว่าเราสัตว์ว่าได้เงินไม่เอา ไม่เอา

เราจะเอาตรงที่ว่าคุณออกไปแล้วคุณต้องประทับใจ

แต่ความประทับใจเนี่ยมันหายาก ใช่
โหอันนี้เป้าหมายเลย
ที่สุดเลยของยอดมนุษย์ป้า

ตอนนี้วงการของผมเนี่ยนะคะ

เอาเอาวงการแฟชั่นจริงๆเลย

ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ล้าหลังเหมือนเมื่อก่อนอยู่อันดับ อยู่อันดับ

ทางด้านยุโรปเนี่ยเขา ไม่ค่อยแต่งตัว ค่ะ
มันจะมาอยู่ที่เกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวันและไทย

ไต้หวัน เกาหลี ไทย ซี เอ็น ค่ะ ค่ะ

คือเป็นประเทศที่ยอมรับ

คนไทยเนี่ยตามตามทุกอย่างนะคะ
เช่นสีเขียวสีชมพู
สีทุกสีแฟชั่นออกมาตอนนี้นะ

ซีกหนึ่งขาวซีก หนึ่งดำอุ้ย
ซีกหนึ่งชมพูซีกหนึ่งเขียว

เขาแฟชั่นเนี่ยเขาพอใจเดินถนนได้

เพราะฉะนั้นไม่ใช่จะเป็นผมสีพื้นๆแล้วนะ
อะอันนี้ก็เป็นแฟชั่นปัจจุบันนะคะ

กำลังกำลังพยายามจะคิดค้นคิด

พอย้อมบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าไปผมจะกรอบแห้ง

ก็ไม่หยิก สิ่งเหล่านี้สิ่งที่ไม่ดีเลย วิธีการแก้ให้แตะ ต่อโคนของหงอกไม่ต้องมาใส่ที่ปลาย ก็บอกเลยว่าให้ใช้ไฮโดรเจนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อืมค่ะอืมอือฮึ
อย่าสูงกว่าสามให้อ่านข้างฉลากเวลาซื้อยามาย้อม
ผมเองเขียนว่า ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สามเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
อย่างนี้เลยนะคะ
และถามว่าทุกวันนี้ภูมิใจตัวเองไหม
ไม่ไม่มีอะไรที่สุดกับชีวิต เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ตั้งเป้าไว้ที่ที่สุด
อะไรที่อยากทำทำอะไรที่ไม่อยากทำไม่ทำ
ทุกวันนี้ รักษาจิตและใจตัวเองเนี่ย
ให้มันอยู่ได้แบบไม่เดือดร้อนก็พอแล้ว
เดือดร้อนรนไม่เป็นความเดือดร้อนของคน อื่นด้วย โอ้โ ห
งั้นเลยตั้งเป้าว่าร้านสถาบันดูเอไม่มีการลงคอร์ส
ไม่ลงคอร์สนะไม่รับคอร์สเช่นว่ามาลงคอร์สไอ้ นั่นไอ้นี่เป็นหมื่นๆไม่ รับ อื ม
จ่ายเป็นครั้งครั้ง ไม่ รับอะไรไม่เอาเงินใครมาแช่อืม
มีเหตุผลทำไม สมมติว่าคุณมาลงคอร์สไว้ สองหมื่น ถูกต้อง
พี่ตายเปี้ยงไปก่อนคุณยังใช้สองหมื่นไม่หมด
พี่ต้องเกิดมา ชาติใหม่เพื่อมาใช้หนี้คุณอะพี่ไม่เกิดนะ อืม
ไม่เอานะ เกิดมาใช้ หนี้ไม่เอาเนอะ อืม อืมไม่ เอาเนอะอืม ที่ไม่อยากเกิดนะ งั้นถูกต้องนะ เลิกกัน เลย อีกคน
แล้วจะถามป้าจิ๋มนะถามนิดนึงนะคะว่า
ป้าจิ๋มเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างในชีวิตนี้เนี่ย
ทำไมถึงไม่คิดมองผู้ชายอยู่เคียงข้าง พร้อม
เรามาจากคนไม่ได้รวยนะคะ เรามาจากคนยากจนค่ะ
เราก็ก่อร่างสร้างตัว พอเริ่มตา อ้าปากได้นี่สามสิบห้า up อืม
พอเลยมาทีสี่สิบ พอสี่สิบ เงยมาทีตายแล้วจะแต่งงานกับใครอะ โอ้ โห
ทุกวันนี้จะอุทิศให้สองอย่าง สิ่งหนึ่งเนี่ยให้กับพ่อแม่ครอบครัวตัวเอง
ครึ่งของชีวิตอุทิศให้กับพระพุทธศาสนา

เพราะรักษาจิตรักษากายพร้อมที่จะไปแล้วจบ
พร้อมที่จะไปได้ทุกเมื่อจะอยู่ก็ได้ทุกเมื่อ ค่ะ
ไม่จีรังอะไรแล้วเนาะ โอ้โห ความสุขที่สุดเลยนะเนี่ย เอาละค่ะ ไม่มี
แล้วก็เทปนี้นะคะเป็นเทปที่หลังปีใหม่นิดเดียวเองนะคะ
ก็อยากให้ป้าจิ๋มเนี่ยอวยพรสวัสดีปีใหม่เลยนะคะ
ค่ะป้าป้าคะแล้วก็ไม่ป้าด้วยที่ดูดูอยู่
จะลุงลุง มั่งก็ได้ คือปีใหม่ปีนี้ ปีค่ะ รู้ อ่า
เก้า ขอให้คุณความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทางใจมีความสุขของลูกหลาน
แล้วก็มีความสุขกับอาชีพการงาน

จำไว้ขอให้คิดว่าสุขเท่านั้นเอง
ไม่มีคำว่าทุกข์ขอให้มีแต่สุขนะคะ

เราก็อยากจะบอกกับแฟนๆนะคะ
แฟนรายการของเราป้าๆทั้งหลายที่ดูรายการอยู่นะคะ
อยากจะบอกว่าหนึ่งปีผ่านไปนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยนะคะไม่ต้องไปคิดมันให้มันไปกับกาลเวลาที่ล่วงโรยไป
ฉะนั้นก้าวต่อไปของเราที่กำลังจะก้าววันใหม่ ขอให้เป็นก้าวที่สดใส ก้าวที่มีพลัง เป็นก้าวที่ทำให้ชีวิตนำพา เป็นก้าวที่เจอกัลยาณมิตรที่ดี เป็นก้าวที่คิดก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ
นุษย์ป้าวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วเสียดายมากเลยค่ะ
เราสองคนป้านะคะจะบอกว่าสวัสดีหลังปีใหม่ดีไหมคะ

แล้วเราก็นับหนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้าออกมาพร้อมกัน นะอะสวัสดีหลังปี ใหม่ หนึ่ง สองสามยอดมนุษย์ป้า bye bye ขอบคุณป้าจิ๋มมากนะ คะ ขอบคุณแฟน รายการ ค่ะ อะมา สวัสดี หลังปี ใหม่ หนึ่งยอดมนุษย์ป้า ป้าคือสรรพนามที่แก่กว่าแม่แต่อ่อน กว่าย่า สวัสดีค่ะ

สิบนั่นกำลังดีสี่สิบแล้วกำลัง

นุษย์ฟ้า